เอาล่ะเราไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวดีเป็นความสามารถของเด็กค่ะ
ว่าที่ช่างผมมืออาชีพเรียกได้ว่าเห็นแล้วนี่ต้องยอมจริง
เพราะว่าลีลาการตัดผมแล้วก็ฝีมือนี้ไม่แพ้มืออาชีพจริง

น้องเขาอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็ทำกิจกรรมตัดผมกันที่โรงเรียนเหมือนเสมือนร้านจริงเลย
นี่เหมือนกับเป็นโครงการเพื่อนดูแลเพื่อน

เพื่อนขอทรงอะไรดีก็บอกเพื่อนไป

เออจะตัดผมทรงอะไรนะ

โรงเรียนวัดบำเพ็ญบุญตำบลห้วยกรดอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาธค่ะ
เขาก็จัดกิจกรรมให้น้องมาตัดผมให้บริการ
เป็นกลุ่มช่างตัดผมวัยใสอายุ สิบเอ็ด ปีอยู่ชั้นป ห้า เองนะ
ร้านตัดผมนี้ชื่อว่าบำเพ็ญบุญบาร์เบอร์
ให้บริการตัดผมเด็กเล็กเนี่ยหัวห้าบาท

ส่วนเรื่องฝีมือไม่ต้องพูดถึงมืออาชีพ

คือทุกอย่างเนี่ยนะคะกระบวนการตัด
นี่ชำนาญนะคุณดูเห็นไหม

ไม่ได้มาแบบเล่นนะคุณ
ทำเหมือนจริงเลยคือที่ร้านเนี่ยมีทั้งหัวหน้าช่าง
มีรองหัวหน้าช่างมีช่างประจำร้านมีเจ้าหน้าที่บัญชี
คือนั่งคิดงงคิดเงินอะไรถึงเหมือนจริงหมด

คือมีเงินก็จ่ายไปห้าบาทสิบบาท
ใครไม่มีเงินตัดให้ฟรีนะ
แต่คุณต้องทำความสะอาดแทน

ไปถามหัวหน้าช่างวัยใสดีกว่าว่ารู้สึกอย่างไรบ้างที่เป็นหนึ่งในช่างร้านนี้
ร้านใช่ไหมยากไหม ตอนแรกก็ยากพอหลังๆเป็นก็เริ่มง่าย อืมแล้วตอนนี้เราชำนาญถึงขั้นไหนแล้ว ก็ก็ดีแล้วก็มันก็พอตัดดีแล้วครับ อืมก็ถือว่ามาได้เรื่อยๆเลย วันหนึ่งตัดได้ประมาณกี่หัว ครับประมาณก็สามสี่หัวครับ อืมเต็มที่ละ
อาชีพนี้ไหม ครับก็น่าจะต่อยอดนะครับ ช่างตัดผมไวใสบำเพ็ญบุญบาร์เบอร์ นี่กว่าจะได้แบบนี้นะก็ต้องร่ำเรียนจากปราชญ์จากผู้รู้

แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ลดเวลาเรียน
เพิ่มเวลารู้สร้างทักษะให้กับน้อง
ในอนาคตอาจจะเป็นช่างผมมืออาชีพก็ได้นะ

ทำได้ชำนาญตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยถาม เพื่อน ค่ะ

ไม่ลองหวีให้ดูว่าตัดได้หรือเปล่า
ลองหวีก็คือนี่ลองไว้ให้มันสั้นลองหวีลองหวี
แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ลองหวีกันเขาต้องตัดให้มันเกลีย

เฮ้ยเพื่อนเพื่อนแหว่งอะเพื่อน ตั้ง

บอกเดี๋ยวนี่ยังไม่ได้ตัดเลย